คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่แม่ลูกสองท่านหนึ่งเขาเครียดไม่มีเงิน
แม้กระทั่งจะซื้อนมให้ลูกกินสุดท้ายก็ผูกคอตายไป
ค่ะนะฮะแล้วพอเสียชีวิตที่บ้านก็ไม่มีเงิน
แม้จะทำศพแล้วก็มีการเปิดรับบริจาคโอ้โห
ทาน้ำใจคนหลั่งไหลไปโอนเงินห้าแสนแล้วอะ ค่ะ
ห้าแสนแล้วนะครับผู้ว่าเดินทางเอาเงินไปมอบด้วยตัวเองเลย
คุณผู้ชมนะฮะเหตุการณ์นี้นะฮะ
มันก็สร้างความสะเทือนใจให้กับทุกคนที่ได้ยินได้ฟังนะฮะ
จากว่าเครียดไม่มีเงินเลี้ยงดูครอบครัว
ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกเรียกร้องคนใจบุญไปช่วยหน่อย
แม้กระทั่งเงินทำศพคนตายก็ไม่มี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายนนะฮะ
ที่อำเภอบรบือที่มหาศาลคาม
ผู้ตายชื่อว่านางสาวไอรดาหลอดเพชรอายุ ยี่สิบหก ปี
ครอบครัวนำร่างไปจัดพิธีที่บ้านบ้าน
ของนางสมปองซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
มีการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านนะฮะมี

มีลูกสองคนคนโตหกขวบคนเล็กหกเดือน

จุนเจือครอบครัว ผู้ตายเนี่ยลูกสาวเนี่ยนะไม่ได้ทำงานเลย
เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกอายุหกเดือนคนเล็กหกเดือนเอง
ทำให้ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวไปซื้อนมให้หลานกิน
แม้แต่ไฟฟ้าก็ถูกตัดไม่มีเงินจ่าย
ลูกสาวก็เลยคิดมากก็เลยผูกคอตาย
ล่าสุดวันนี้ครับนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าผู้ว่า
ราชการจังหวัดมหาศาลคามพร้อมกับตัวแทนหน่วยงานภาครัฐเอกชน
ลงพื้นที่ไปมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกว่าหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
แล้วก็ถุงยางชีพแล้วก็มีเงินของคนที่ใจบุญโอนเข้าบัญชีของนางสมปองตอนนี้แล้วเนี่ย
แสนกว่าบาทก็เลยมอบไปให้ก่อนเบื้องต้นนะ

แคปไว้เลยหน้าจอเอามือถือขึ้นมาถ่ายก็ได้
เป็นบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรนะฮะก็ไปช่วยกัน
ใครจะพอมีกำลังก็เอาไปช่วยครอบครัวเขา
เพื่อให้เขามีเงินซื้อนมให้ลูกเขากินต่อไป